สิงห์เอสเตท บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใส่ใจในคุณภาพ และมุ่งสร้างคุณค่าให้กับชีวิต โดยพัฒนาธุรกิจอาคารสำนักงาน และสร้างฮับของออฟฟิศแห่งใหม่ในกรุงเทพ
แนวคิดนี้นอกจากตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ทำงานออฟฟิศแล้ว
ยังสร้างสังคมคุณภาพให้กับชุมชนรอบข้างด้วย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะ

และโครงการที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังผมนี้
เป็นการตอบโจทย์ความต้องการของคนออฟฟิศ
ยุคใหม่คือยุคหลังโควิดนั่นเองครับ
แต่ความสำคัญก็คือว่าเขาใส่ใจครับ
ใส่ใจในทุกรายละเอียดของโครงการนี้
โดยเฉพาะเรื่องของชุมชนโดยรอบของโครงการครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาหาความจริงว่าเรื่องความใส่ใจเรื่องสังคมคุณภาพหรือเรียกว่า enriching community นั้นมันเป็นอย่างไร เขาใส่ใจอะใส่ใจทุกรายละเอียดนั้นมันคืออะไร วันนี้ผมนัดแขกรับเชิญพิเศษเอาไว้ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในพร้อมกันเลยครับ
ผมอยู่กับคุณนฤทเชยกินครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทสิงห์เอสเตจจำกัดมหาชน
มายืนกับผมแล้วนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหโครงการใหญ่โตโมโหลานมากมาก ต้องถามแบบนี้ว่าโครงการนี้มันคืออะไรครับ ครับ

เราจะดูแลผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆนี้ อย่างดีรอบนี้เลย
จริงๆนะฮะไทยรัฐทีวีอยู่ไม่ไกลเลย ผมเดินมาได้นะฮะต้องถามว่าโครงการนี้มันเป็นยังไง ครับ
มันมีกี่ชั้นมันมีความทันสมัยยังไงแล้วก็มันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
โครงการนี้อยู่บนพื้นที่ประมาณเกือบเจ็ดไร่นะครับแล้วก็สูง สามสิบห้า ชั้น ครับ ฮะ
ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกความปลอดภัยสุขอนามัยที่ตั้งใจวางระบบไว้อย่างดีที่สุด
สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนทำงาน
โครงการนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจที่ว่าเราไม่เพียงแค่สร้างตึกให้เสร็จ
แต่เราจะตั้งใจสร้างสังคมที่มีคุณภาพให้ทุกที่ที่เราไปอยู่จะต้องดีไปด้วยกัน
ทั้งผู้เช่าผู้ค้าและชุมชนรอบข้าง
ซึ่งเป็นจุดยืนของสิงเอสเตจในการส่งมอบสิ่งเหล่านี้กลับไปสู่สังคม
เอสเตจยังได้เข้าไปพัฒนาอาคารสำนักงานขึ้นมาอีกหลายแห่ง
ซึ่งได้ทำให้พื้นที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
เห็นบอกว่าทางด้านของสิงห์เอสเตทเข้าไปบริหารช่วงกลางปี ห้า
ครับ ครับครับ ก็สักประมาณห้าปีแล้ว เห็นทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมาก

เราเข้าไปบริหารจัดการและดูแลยังไงบ้างครับ
เป็นอาคารที่เรียกว่ามีการดูแลมาอย่างดีในอดีต ครับ
เพียงแต่ว่ามันก็ยังเรียกว่าล้าสมัยไปหน่อย
สิ่งที่เราทำก็คือเข้าไปปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลย
ในแง่ของของการตกแต่งภายในตรงล็อบบี้เราก็
ลิฟต์เพื่อประหยัดทั้งพลังงานและเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้เช่านะครับเรามีเครื่องในการตรวจจับอุณหภูมิ เครื่องในการตรวจจับโลหะนอกจากนี้ก็ยังมีการปรับปรุงเรื่องของ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนว่าเราไม่ได้เราไม่ได้มุ่งผลเรื่องของกำไรเพียงอย่างเดียว
เราสร้างคุณค่าให้กับทุกคน

ผมเชื่อในความที่ลูกค้าจะเห็นถึงความตั้งใจดีของเรา
นะครับหลายๆอย่างที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำแล้ว

แต่เราเชื่อว่าในระยะยาวเราจะได้รับสิ่ง เดียวกันตอบแทน

เราทำอะไรที่มันเกิดขึ้นได้บ้างแล้วครับ
อย่างที่เห็นชัดเมื่อกี้ที่ผมพาเดินเข้ามาก็คืออุโมงค์
อุโมงค์ซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างอาคารของเรากับ กับรถไฟฟ้าใต้ดิน

สิ่งที่เราทำในการลงทุนเข้าไปเนี่ยเป็นจำนวนเงินค่อนข้างมาก
แต่มันทำให้ผู้คนที่อยู่แถวนี้สามารถใช้ได้
ถูกต้อง งั้นการที่เชื่อมอย่างเงี้ยมันทำให้นักศึกษาเนี่ย
โดยเฉพาะมสวเนี่ยสามารถเดินลอดข้ามไปฝั่งนู้นได้
หรือว่าคนที่อยู่ คอนโดในฝั่งนู้นมี สามสี่ แท่งเนี่ย
สามารถลอดมาฝั่งนี้อย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ก็เป็นที่ที่บุคคลภายนอกใครก็ได้ เข้ามา มา ใครมา นั่งก็ได้
ผมเชื่อมั่นว่าเราได้รับการ ตอบรับที่ดีในเรื่องที่เราทำ
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากหลักคิดในการบริหารงานของคุณนฤทธิ์ที่ว่า
เราต้องสร้างคุณค่าให้กับทุกคน
ทั้งคนในองค์กรและชุมชนรอบข้าง
โดยจะปลูกฝังให้คนในองค์กรยึดมั่นในหลักคิดนี้เช่นเดียวกัน
เพื่อให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ในการสร้างคุณค่าให้กับสังคม
สุดท้ายก็จะเกิดเป็นความร่วมมือร่วมใจกัน
ใครจะเป็นผู้เข้าไปใช้ไปเช่าไปใช้ประโยชน์จากโครงการนี้
เราคิดว่า ธุรกิจที่เป็นเป้าหมายหลักๆของเราน่าจะเป็น
ธุรกิจที่เป็นเรื่องของ tech เรื่องของเทคโนโลยี ครับ
ซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจของอนาคต ครับ

ตรงนั้นจะเป็นฮับใหม่ของกรุงเทพนะฮะ
เพราะว่าเราไม่ได้สร้างตึกอย่างเดียว

เราคาดว่านะครับอาคารก็จะสามารถแล้วเสร็จ

สิงเอสเตจภายใต้การนำของคุณนฤทธิ์เชยกลิ่น
ตอกย้ำอย่างเห็นได้ชัดว่า
ความใส่ใจมีความสำคัญมากกว่าผลกำไรที่จะได้รับ
และเมื่อสิงเอสเตจเข้าไปอยู่ที่ไหน
ที่นั่นก็จะต้องดีขึ้นตามไปด้วย
ที่น่าจับตามองคือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ย่านวิภาวดี
กับโครงการเอสโอเอซิส

จะเป็นอีกหนึ่งสังคมคุณภาพครับ